โอ้คุ้มค่ะต้องซื้อถ้ามีต้องซื้อเลย
แต่กลุ่มนี้โดนหลอกไปสักรวมมูลค่าสามสิบล้านได้นะฮะ

โอ้โหไปซื้อไว้เพียบเลยครับบางคน ซื้อไว้เกือบแสนฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าบริษัทนี้ปิดครับปิดแล้วก็ยกเลิกการจองที่พักทั้งหมด
คนเดือดร้อนเพียบเลยนี่แหละครับผู้เสียหายไปที่กองบัญชาการสืบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท พาผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากมีคนมาแจ้งแล้วก่อนหน้านี้ บางคนก็มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่บริษัทเอกชนเนี่ย
จากโรงแรมแจ้งว่าบริษัทนี้ไม่ได้ติดต่อแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินให้ทางโรงแรม
บริษัทนี้นะครับประชาสัมพันธ์ลงสื่อออนไลน์นะครับขายแพ็กเกจขายโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมที่พักโรงแรมหรู
ในช่วงโควิด สิบเก้า เมื่อต้นปีที่ผ่านมา นางสาว นัทธิราภูวตนะตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายนะครับ
ซื้อแพ็คเกจนะครับไปประมาณ สองหมื่น บาทตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อย
จะพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนปีใหม่นี่แหละ นอกจากนี้ยังซื้อแพ็กเกจที่พักโรงแรมที่อื่นๆเอาไว้อีกนะ ค่ะ
รวมไปแล้วแปดหมื่นได้ครับนะฮะ
กระทั่งวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทนี้ประกาศปิดครับ เลิก เลิกไม่ทำกิจการแล้ว
ให้เหตุผลบอกว่าไม่ได้ส่งเงินจองที่พักให้โรงแรมแต่ละแห่งนะครับ
แล้วแจ้งบอกว่ายินดีจะชดใช้ให้กับผู้เสียหายนะ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เคยได้ไปพักจริงมีคนที่เคยได้ไปพักเนอะ
แต่ว่าหลังมาเนี่ยค่ะเจตนาช่อโกงมันชัดเจนมาก
อย่างที่บอกก็คือเขาประกาศปิดกิจการ

แต่ว่าวันที่หนึ่งถึงสี่เขายังขายโปรโมชั่นอยู่เลย พฤศจิกาค่ะ
แล้ววันที่หนึ่งถึงสี่พฤศจิกาเนี่ยเขาก็ยังขายโปรโมชั่นอยู่เลย
ถามว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ
แล้วคุณรู้ว่าคุณจะต้องยกเลิกการจองห้องพักในวันที่ห้าทั้งหมด

วันที่หนึ่งถึงสี่คุณจะขายขายของอยู่ไหมคะไม่ไม่มีทางเนอะถ้าเขาไม่ได้เจตนาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตั้งกลุ่มไลน์ผู้เสียหายมา อยู่ในกลุ่มไลน์ ค่ะ

เขาบอกว่าของคุณวราพรคุณเสียหายหลักพันใช่ไหม

หลักพันสามปีถึงจะได้ครบ
ใช่ส่วนใครที่เสียหายหลักหมื่นเหรอ

ผู้เสียหายบอกเฮ้ยมันนานไปเปล่านะครับ
นอกจากนี้นะครับยังเสนอให้ผู้เสียหายไปพักโรงแรมอื่นไหม

ซึ่งมันไม่ตรงกับเงื่อนไขที่ซื้อแพ็คเกจใครจะไปเอาอะ

มีผู้เสียหายล่าสุดร้อยกว่ารายครับ
มูลค่าความเสียหายเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาท
พลตำรวจตรีกาตพงศ์ชัยรุ่งเรืองนะครับ
ท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสอทเนี่ย

แต่ต้องรอนะเพราะผู้เสียหายเยอะ
ขอเวลาเดือนหนึ่งในการรวบรวมพยานหลักฐาน

ตั้งอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรีฮะ
จดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อย

ในหมวดธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทห้องชุด
ตอนนี้สถานะยังดำเนินกิจการอยู่นะครับ
ก็ยังงงอยู่นะคะ
เนี่ยเขาออกมาเรียกร้องค่าเสียหายกันขนาดนี้

ก็ยังไงคะช่วยตรวจสอบหน่อยค่ะ